ซึ่งเป็นผู้จัดละครตอนนี้ละครออนแล้ว
ที่สำคัญละครเรื่องนี้ลูกสาวน้องมายูเล่นด้วย
หลายคนก็แบบว่าลุ้นนะคะพ่อหนุ่มเขาก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
คือแบบว่าออกมาหน้าจอจะเป็นยังไงค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็เคยนำเสนอภาพเบื้องหลังมาแล้ว

คือคุณผู้ชมเข้าฉากปุ๊บเล่นได้เลย

คือได้เลือดสายเลือดศิลปินแบบจากพ่อแม่มาแท้เลยค่ะ
ซึ่งพอละครได้ลงจอแล้วแฟนก็ถามมาเยอะนะคะว่า

งานนี้แม่เมย์บอกว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ

ละครแม่เนี่ยสนุกแม่เมย์ตกใจ
คือมันดูไม่ได้ด้วยความเข้มข้นของเนื้อหาไง
ทั้งหมดทั้งมวลไปฟังแม่เมย์เลยค่ะ

น้องมายูเอ็นดู หลานจะได้ออกเยอะไหมคะ?
นิดนึงนิดนึงออกนิดนึง
มาลองน้ำจิ้มกันก่อนลองบ้าง
แนวนี้เพราะจริงเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาอะไรในแบบ

เราก็อุ๊ยเหรอลูกแต่แบบไม่ได้หรอกนะ
หนูก็ยังดูไม่ได้อาจจะได้ได้ดูช็อตเฉพาะของเขาบางทีเดี๋ยวนี้มันจะมีการตัดช็อตช็อตมา ฉันเชียร์นะคะหลาน ดาราสาวมายูค่ะ แล้วหลายคนก็ถามว่าเออน้องช่วงนี้น้องจะได้ไปเที่ยวไหน ค่ะ อืม
หรือเปล่า ใกล้ปิด เทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่เมย์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวค่ะก็ไปกับกวนๆเพื่อนแม่เนี่ยแหละ ค่ะใช่ซึ่งทริปเนี้ยพ่อหนุ่มอาจจะไม่ได้ไปด้วยแต่ไม่เป็นไรนะคะพ่อหนุ่มเขาเปย์ให้เงินมา อ้อ ค่ะ เนาะ เปิดประสบการณ์
แทนแล้ว ใช่ก็พาไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วจะไม่ได้ไปเที่ยวนะคะคุณผู้ชมติดตามน้องมายูได้นะคะ โอ้ยอันนั้นคือ